พูดถึงเรื่องของสุนัขนะคะสุนัขเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตว์ต่อเจ้านายมากเลยนะคะ
พิษบูเพศเมียท้องแก่แล้วนะเดี๋ยวจะคลอดแล้วอีกห้าวัน
สู้กับงูเห่าค่ะที่มันเลื้อยเข้ามาในบ้าน
แล้วถูกงูเห่าฉกเขาที่ปาก
คืองูก็ตายนะและตัวมันก็ตาย
คือสภาพเป็นแบบนี้เจ้าของเขาบอกเสียใจมาก
เสียใจมากกับเรื่องนี้นะคะก็เลยถ่ายภาพนี้
แล้วก็มาโพสต์เป็นการอาลัยเจ้าหอม
สุนัขตัวนี้ชื่อเจ้าหอมเนี่ยนะคะเรื่องราวนี้
เป็นเรื่องเศร้าค่ะถูกแชร์แล้วก็ระบุข้อความ
ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตมันถึงจะสะสม
เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่หอม
หมายถึงสุนัขตัวนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
ไปสู่พบภูมิที่ดีนะลูก
เจ้าของโพสต์นะคะให้ข้อมูลว่าเจ้าหอม
รักเจ้าของมากและเนี่ยตอนนี้กำลังท้องแก่เลย
อีกห้าวันจะคลอดแล้วนี่เป็นมือของเจ้านายมาเนี่ยนะคะ
พยายามจับพยายามลูบหน้ามัน
แต่อีกห้าวันเท่านั้นเองที่จะคลอดเนี่ย

คือปกติแล้วเจ้าหอมจะชอบไล่สัตว์ที่เข้ามาในบ้านอยู่แล้วนะคะ
ตัวเงินตัวทองหนูแต่คราวนี้เคราะห์ร้ายค่ะ
เพราะมันคืองูเห่าสู้กันเลยค่ะ

จนสุดท้ายงูเห่าฉกเข้าที่ปากเจ้าหอม
แต่มันก็กัดแรงนะมันงัดมันงับงูเห่าตัวนี้แรงเหมือนกัน
สรุปแล้วตายทั้งคู่นะคะ
เจ้าของโพสต์บอกว่าขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้

มีคนมาอ่านมีคนมาดูมีคนมาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจนะคะ
ตอนนี้ครอบครัวเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะเจ้าหอมคือหนึ่งในสมาชิกของครอบครัว
จากนี้ไปขอให้หอมไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ